เออให้แจ๊กกะลีนใส่บิกินี่หน้าตึกไปเลย
แต่เดี๋ยวนะคุณเอสกันตะพงศ์จะถอดเหรอคะ?

จะมีอีกคนหนึ่งที่ถอดเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเอสกันตะพงนะคะ

เอสกันตะพงก็เลยคืนกำไรให้กับคุณผู้ชม
ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเน้นไปเลย
มีติดแฮชแท็กเป็นของตัวเองด้วยว่า
สารวัตรใหญ่เอสก็ใหญ่

ใช่ค่ะพี่แจ๊คเราไม่ได้คิดอะไรลึกเลย
เพราะว่าหุ่นเขาดีขนาดนี้งานดีขนาดนี้เรา

แฮชแท็กสารวัตรใหญ่เอสก็ใหญ่เหมือนกัน เออ อ๋ อ
ก็มีการแบบถอดเสื้อโชว์ลอนกล้ามนิดนึงไปแล้วนะคะ

เพลิงไพรน้องปูเป้คนสวยน่ารักสวยแบบแบ๊วๆสวยน่าเอ็นดูอะ

และก็เป็นสิ่งที่ปูเป้เองก็ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเลย
จะเป็นอะไรไปฟังปูเป้เฉลยกันเลยค่ะ
ไม่ปรึกษาน้องเลยนะคะไม่ปรึกษาน้องเลยนะคะ
พอสัมภาษณ์ปุ๊บพูดเลยค่ะตกใจมาก
ก็เลยคิดว่าโอ้ถึงเจ็ดแน่เลย

คนดูเขาอุตส่าห์ดูแล้วก็เชียร์

ก็อยากจะให้คนดูทุกคนสมหวังค่ะ
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย

หรือว่าถ่ายรูปโปไม่เคย
เอาล่ะไปติดตามกันว่ามิชชั่นครั้งนี้ภารกิจครั้งนี้น้องปูเป้จะทำได้สำเร็จหรือไม่
ถ้าละครเขา ศูนย์จุดเจ็ด ขึ้นมาทำไง

แล้วก็อยากให้ปูเป้ท้ากลับพี่เอสอีกสักรอบดูค่ะ

หมายถึงโชว์กล้ามนั่นแหละอยากรู้